เอามาดูเรื่องนี้กันก่อนนะคะมีผู้ชายคนนึงค่ะ
เดินทางไปสอบถามความคืบหน้าทางคดีที่สนบางเขน
แต่ว่าตำรวจไล่กลับบอกไปไปไม่อยากคุยด้วยนะคะ
เขาก็เลยถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้เพื่อร้องเรียนและขอความเป็นธรรมค่ะ
ไปดูคลิปกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ

ขอความเป็นธรรมด้วยครับ ไปดิไปดิไปร้องเลย ผม

ไปร้องเลยกูท้า ถ้าทำอะไรกูได้เอาเลย
ผมทำอะไรท่านไม่ได้หรอกผมถามแค่ท่านนั่นเองผมความถูกต้อง เอ้า ไม่ต้องมาคุยกับกู ผมก็

เป็นอย่างนี้ผมไม่เข้าใจ ผมก็สุภาพมาตั้งแต่แรกแล้วตามขั้นตอน
บอกถามทุกอย่างโทรติดต่อตามขั้นตอนทุกอย่างสุภาพแล้วท่านมาทำผมแบบเนี้ย

ท่านได้ผัดฟ้องหรือเปล่าถ้าผัดฟ้องขอดูหนังสือด้วยมันครบห้าครั้งแล้วเนี่ยหนึ่งเดือนแล้ว
ไปหาเอาเอง มันหน้าที่ของท่านนะเอกสารราชการ ผมก็ไม่ยอมกันผมโดนคู่กรณีปั่นป่วนชีวิตผมเป็นแบบนี้ผมไม่อยากทะเลาะกับตำรวจ
ผมไม่ได้อยากมีปัญหากับตำรวจเลย แต่มันเป็นหน้าที่ของท่านน่ะทำไมคนอื่นทำได้

แล้วก็มีข้อความค่อนข้างยาวนะคะใจความประมาณว่าชายเจ้าของคลิปเนี่ยเดินทางไปที่สนบางเขนขอความเป็นธรรมจากการถูกเพื่อนบ้านแจ้งความแต่ถูกตำรวจไล่หลายครั้งเมื่อเขาหาหลักฐานต่างๆไปให้พนักงานสอบสวนก็ไม่รับฟัง
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาใช้ชีวิตลำบากแล้วก็กระทบกับครอบครัวของเขานะคะอันนี้เป็นเนื้อหาใจความที่มีการโพสต์ไว้
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ ก็เลยต้องเดินทางไปพูดคุยกับนายกฤษดาภายนอกผู้เสียหายในคลิปนี้
ซึ่งเล่าบอกว่าเมื่อวานเนี้ยค่ะเขาเดินทางไปที่สนบางเขนจะติดตามความคืบหน้าทางคดีของตัวเองกับเพื่อนบ้าน ที่มีปัญหาก็คือฟ้องร้องกันมาเพราะเห็นว่าคดีไม่คืบหน้าก่อนหน้านี้เขาเดินทางไปหาพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีหลายครั้งค่ะแต่ก็ถือว่ายังล่าช้าจนกระทั่งเมื่อวานไปที่สนเลยนะคะไปติดตามทวงถามเรื่องคดีกับพนักงานสอบสวนคนเดิม
ซึ่งเขาได้โทรศัพท์ไปหาก่อนแล้ว แต่ว่าตำรวจท่านนี้ไม่รับสาย พอไปถึงพอไปเจอก็ถูกต่อว่าทันทีว่าไม่อยากคุยด้วยนะคะ ถ้าทำอะไรได้ก็ทำเลย ไม่อยากคุยอะไรแบบนี้อย่างที่เราได้ฟังไปนะคะ เขาก็ยอมรับว่าได้ยินประโยคนี้แล้วเสียใจที่ประชาชนมาขอความเป็นธรรม แต่ถูกคำพูดที่ไม่ดีใส่เนี่ยนะคะ ตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงเลยตัดสินใจเดินออกไปตะโกนหน้าสอนอด้วยความอัดอั้นอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ ไปฟังเสียงของคุณกฤษดา

สอบสวนเจ้าของคดีค่ะให้ชี้แจงในเรื่องนี้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเจ้าตัวก็ชี้แจงสั้นๆว่าที่พูดจาในลักษณะในคลิปเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยสนิทกับผู้เสียหายก็ใช้คำพูดกูมึงเป็นประจำอันนี้เขาบอกนะคะไม่ได้มีเจตนาจะต่อว่าส่วนการที่ผู้เสียหายเดินออกไปตะโกนขอความเป็นธรรมหน้าสถานีนั้นยืนยันว่าไม่ได้ไล่ไม่ได้ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ตามที่ถูกกล่าวหานะคะ สำหรับปัญหาที่ผู้เสียหายมาร้องเรียนกับตำรวจ
ทะเลาะกับเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม ฟ้องร้องกันยืดเยื้อมาหลายปีแล้วค่ะ ต้นเหตุก็มาจากการที่ลูกๆของเขาวิ่งเล่นหน้าบ้าน และทีนี้ไปถูกกับต้นไม้ของเพื่อนบ้าน ซึ่งไม่ถูกกันค่ะ ก็เลยทำให้ต้นไม้ได้รับความเสียหาย แล้วก็ด่าทอกันไปมาฟ้องร้องกัน เขาก็เลยอยากยุติปัญหากับเพื่อนบ้านรายนี้ก็เลยเดินทางมาให้ตำรวจช่วยเหลือนะคะอะอันนี้ก็เป็น คำชี้แจงจากทางทั้งสองด้านนะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันต่อไปว่ายังไง ค่ะ อะ